คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นกับผู้หญิงวัยห้าสิบเจ็ดนะคะ
ที่ชื่อว่าป้าเล็กในพื้นที่ของตำรวจสนหลัก๒
คือประตูรั้วบ้านของป้าเล็กเนี่ยเป็นประตูรีโมทไฟฟ้า
ดปุ่มปุ๊บมันก็เปิดปุ๊บมันก็ปิดอย่างนี้ค่ะ
แต่พอเปิดไปสักนิดนึงประมาณว่าพอจะเดินผ่านได้
ก็หยุดแล้วก็เดินผ่านอยู่ดีมันปิด
แล้วปิดทับหัว แล้วเสียชีวิตเลยค่ะ มันปิดมาเองเนี่ยเหรอ
นี่ค่ะแล้วไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีมันปิดไง
คือป้าเล็กกดรีโมทเอาไว้เปิดไว้แบบนิดนึง
พอจะเดินผ่านคือไม่ได้เปิดจนสุดนะคะ
ตำรวจสนหลักสองกับกู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะคะ
ประตูรั้วไฟฟ้าหนีบหัวป้าเล็กอะนะคะ
ที่บ้านพักในถนนราชมนตรีเขตภาษีเจริญ
ป้าเล็กก็คือนางสาวจรัสศรีแซ่ลิ้มอายุห้าสิบแปด
ประตูหนีบศีรษะค่ะสภาพกึ่งนั่งกึ่งยืน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางง้างประตู
นำร่างของป้าเล็กออกมานะคะแล้วก็ปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตคือตอนที่พยายามจะปั๊ม
เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ๊ยเสียชีวิตไปแล้วก่อนจะปั๊ม
พยานในบ้านบอกว่าป้าเล็กเป็นพี่สาวของเจ้าของบ้านค่ะ
ก็ประกอบธุรกิจเจรนัยเพชรนะคะคอยดูแลบ้านดูแลแม่วัยเก้า
ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแทนพี่คนโตก็จะไปซื้อข้าวที่ร้านอาหารตามสั่ง
ใกล้ใกล้บ้านเนี่ยค่ะรีโมทประตูก็ติดตัวไปด้วย
ช่วงเกิดเหตุตอนเที่ยงเลยนะคะเห็นว่าป้าเล็กเดินอยู่ในบ้าน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าออกจากบ้านไปตอนไหนนี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
มารู้อีกทีก็คือมีเจ้าหน้าที่มาตะโกนเรียกให้เปิดประตูตอนนั้นบ่ายสองโมงครึ่ง
แล้วก็มีภาพนี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้พอดี
เล็กเดินกลับเข้าบ้านใช้รีโมทกดเปิดประตู
เปิดออกแค่ฟุตเดียวไม่ถึงสามวินาทีเลื่อนปิดเลยอะค่ะ
แล้วก็ประตูเลยหนีบหัวป้าเล็กจนป้าเล็กเสียชีวิตอยู่ตรงที่รั้วบ้านเลยนะคะ
ว่าหลังจากที่ป้าเล็กเดินไปซื้อข้าวที่ร้านอาหารตามสั่ง
พอมาถึงประตูบ้านกดรีโมทประตูรั้วที่นำติดตัวไปด้วย
พอประตูเปิดได้สักนิดนึงสักฟุตหนึ่งป้าเล็กเหมือนรีบอะค่ะ
ยังไม่ทันเปิดหมดรีบเดินเข้าบ้านจังหวะนั้นไม่รู้ว่านิ้วอาจจะไปโดนปุ่มตอนไหน
อาจจะบังเอิญไปโดนจังหวะไปโดนประตูรั้วตีกลับมาแล้วมาเร็ว
อาจจะเป็นระบบขัดข้องด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
จังหวะหนีบที่ศีรษะป้าเล็กพอดีนี่ค่ะ
จังหวะล้มพอดีเนี่ยคือเข้าใจว่าป้าเล็กอาจจะพอเปิดแค่พอให้ตัวผ่าน
เพราะว่าไม่ได้เอารถออกก็เลยไม่ได้เปิดจนสุด
หลายคนทำแบบนี้นะคือเปิดนิดเดียวแล้วก็พอเดินผ่านเข้าไปได้อะไรแบบนี้
แต่ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นระบบขัดข้องหรือเปล่านะ
ใช่จริงแล้วถ้ามีอะไรขวางมันจะหยุดแล้วมันเด้งออก
อาจจะเสียใช่ประตูอาจจะเสียญาติก็บอกแบบนี้นะ
ก็ส่งศพป้าเล็กไปผ่าพิสูจน์ที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชก่อนนะคะ
แล้วก็จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ทางนายกฤษดาอยู่ถนอมอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงบอกว่า
ตอนที่ไปถึงประตูหนีบศีรษะป้าเล็ก

ทางป่อเต็กตึงเขาก็กดกริ่งเรียกให้เจ้าของบ้านมาเปิดประตู
พอคนในบ้านมาเห็นโอ้โหเข่าสุดเลยนะคะเข่าอ่อนเลยนะคะ
ก็ใช้รีโมทเปิดแต่เปิดไม่ได้
กว่าจะช่วยป้าเล็กออกมาได้ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณกฤษดาดูนะคะ

ผมก็หากุญแจกดแต่ก็กดไม่ได้ครับ

เหมือนประตูประตูมันเป็นรุ่นเก่าอะครับ

เวลาเปิดก็อยู่ห่างประตูหน่อยก็ได้ครับ
อยู่ห่างประตูแล้วเราก็กด
เพื่อให้มันให้เปิดไปสุดก่อน

ปกติคือนานครั้งแกจะมายืนตรงนี้ทีนึง
คือใช่ครับชั้นสอง
แต่เมื่อก่อนที่แกจะตาย
แกเลยแบบเออเหมือน
แล้วผมก็เหมือนมีรางสังหรณ์นะ

แต่อยู่แบบวันนี้แกก็ทักก่อนไง

เออ แปลกใช่ครับอืม

ก็เหมือนประตูบ้านผมเหมือนกันเลยครับ

เวลาผมถือประตูรีโมท

ผมผมเป็นคนเปิด

นี่คืออุทาหรณ์เลยนะครับ

ตั้งแต่ซื้อข้าวมากินแต่ผัดกะเพราหมูเนาะ
ไม่เคยกินไอ้ผัดพริกแกงเลย
ซื้อพริกแกงยายหนึ่งไปกินบ้างดีกว่า

เปลี่ยนมั่งเพราะก็ชอบกินกะเพราหมูเป็นพิเศษเลย

เมื่อวานเขาก็มาซื้อต้มยำไป

อืมคนขายข้าวก็เลยบอกว่า
ไม่รู้เป็นลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า
ปกติป้าเล็กกินกระเพราหมูทุกวัน

กู้ภัยก็เลยบอกว่าต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์เลยนะคะประตูไฟฟ้าที่เป็นรุ่นเก่า
ดังนั้นเวลาเปิดควรจะเปิดให้สุดไปเลย ทีนี้อาจจะไปเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนวัดบุญยประดิษฐ์เป็นสถานที่จัดพิธีศพของป้าเล็กค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
คนรู้จักก็ไปไว้อะไรป้าเล็กเป็นจำนวนมากค่ะ
นี่คือประตูที่เกิดเหตุนะคะ

ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกท่านด้วย
ให้เป็นประตูรุ่นใหม่ก็ต้องตรวจสอบอยู่ตลอดนะฮะ
ว่าระบบมันครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่า
ค่ะก็อย่าเร่งรีบค่อยดูว่าประตูเปิดปิดแบบดีแล้วหรือยังนะคะ